กรณีที่เราก็ได้รายงานอย่างต่อเนื่อง
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
ที่ได้พิจารณากรณีของนายโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน

ในคดีฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
ท้ายที่สุดแล้วสารอาญายกฟ้องนะครับ
แล้วก็ นายโอ๊คพานทองแท้ก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม
ต่างจากก่อนเข้ารับฟังคำพิพากษา
เราติดตามบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับเชิญครับ
สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะในการอ่านคำพิพากษายกฟ้อง
นายพานทองแท้ชินวัฒน์ในคดีที่ถูกกล่าวหาว่า
จงใจและปกปิดสมทบในการฟอกเงินธนาคารกรุงไทยค่ะ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ยกฟ้องนายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชายคนโตของนายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ในคดีฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทย
ซึ่งเป็นคดีที่คณะกรรมการฝ่ายคดีพิเศษสี่
เป็นโจทย์ฟ้องนายพานทองแท้ความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน
และสมคบการฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
โดยสารพิพากษายกฟ้องค่ะ
เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทย์ไม่เพียงพอ
ที่จะกล่าวหาว่านายพานทองแท้สมคบ
และรู้เห็นว่าเงินที่ได้จากเช็คจำนวนสิบล้านบาท
มาจากการฟอกเงินหรือการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สิน
จากเงินที่ได้จากการกู้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทยค่ะ
มีเพียงการอ้างของโจทย์
ที่ระบุว่านายพานทองแท้เป็นเพื่อนสนิทของบุตรชาย
ผู้บริหารกฤษฎามหานครเท่านั้นค่ะ
พฤติการการเบิกถอนในบัญชีของจำเลย
ภายหลังการนำเช็คไปเข้าบัญชี
มีพฤติการปกติไม่ได้มีการปกปิด
ปิดบังแหล่งที่มาของเงินแต่อย่างใดค่ะ
อีกทั้งเมื่อจำนวนเช็คสิบล้านบาท
ไปคิดเป็นสัดส่วนทรัพย์สินของนายพานทองแท้
ที่มีทรัพย์สินในเวลานั้นกว่า สี่พัน ล้านบาท
พบว่าเงินสิบล้านบาทมีมูลค่าน้อยค่ะ
คิดเป็นเพียงร้อยละศูนย์จุดศูนย์สองห้าเท่านั้น
เมื่อเทียบกับทรัพย์สินทั้งหมดของนายพานทองแท้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะตามความเห็นนี้
คณะผู้พิพากษามีความเห็นแย้งกันเป็นสองฝ่าย
โดยฝ่ายที่เห็นว่าไม่ยกฟ้องจำเลยเสนอให้มีโทษจำคุกสี่ปีจากจำนวนฐานความผิดแปดปีค่ะ
ส่วนความเห็นแย้งอีกฝ่ายคือให้ยกฟ้องค่ะ ขณะที่บรรยากาศหลังศาลพิพากษายกฟ้องนายพานทองแท้นะคะ
ซึ่งนายพานทองแท้ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างมีสีหน้าตรึงเครียดค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อขณะที่ครอบครัวทั้งคุณหญิงพจมานและน้องสาวก็ได้เข้าสวมกอดนายพานทองแท้
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นไปชมบรรยากาศค่ะ
จะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถถอยหลังนิดนึง
น้องคะวันนี้เสร็จแล้วเราจะไปทำบุญไปอะไร
ไหมเพราะว่ามันหลายนัดเหมือนกัน

ใจก็ดีแล้วก็เราก็เราก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะว่า
ศาลอาจจะยกฟ้อง
สำหรับคดีนี้นะคะโจทย์ก็คือนายพานทองแท้สามารถถอนได้ภายในหนึ่งเดือน
นับตั้งแต่วันอ่านคำพิพากษาค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ก็มีการพิจารณาคดีสำคัญอีกคดีหนึ่งค่ะ
ซึ่งจะมีการพิจารณาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ
ครับถือว่าเป็นคดีใหญ่สำหรับวันนี้นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็นี่ถือว่าเป็นสารชั้นต้นอยู่นะครับก็ต้องรอดูนะฮะ